บอกคุณแม่คะทำการรักษาน้องต้องเข้าห้องสแกนสมอง
ต้องมีการวางเงินสดนะคะหนึ่งแสนบาทค่ะคุณแม่
เพราะว่าทางโรงพยาบาลประเมินการรักษาตอนนี้อยู่ที่ล้านสองนะคะ

ที่ว่าเข้าฉุกเฉินก็คืนละแสนสองค่ะคุณแม่
แต่ทางโรงพยาบาลให้คุณแม่วางหนึ่งแสนก่อน
ตอนนี้ถึงจะให้น้องเข้าไปสแกนสมอง
หนูก็พี่คะเอาลูกหนูเข้าไปสแกน

หนูไม่มีเงินสดค่ะตอนนี้หนูไม่มีเงินสด
เครดิตหนูไม่มีแต่เอาเขาไปรักษาก่อนได้ไหม

หนูขอร้องหนูอ้อนวอนเขาทุกอย่าง
เขาบอกคุณแม่ต้องมีเงินสดวาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ขอตามคดีนี้ต่อ

กรมสนับสนุนบริการสุขภาพสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ

แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ได้ไปพบไปพูดคุยกัน
แต่ว่าเรื่องไม่ได้จบนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีเอ่อ
จะว่าข้อมูลไม่ตรงกันก็ไม่เชิง
ว่า ดิฉันไม่แน่ใจว่าใช้คำว่าคือเข้าใจคนละอย่างหรือมองกันคนละจุดไม่ทราบเพราะว่าทางโรงพยาบาลที่ชี้แจงไปกับกรมเนี่ยนะคะก็พยายามจะบอกว่าสิทธิ์ของน้องผู้เสียชีวิตเนี่ย เป็นสิทธิ์บัตรทอง
ซึ่งดิฉันยังไม่แน่ใจชุดคำอธิบายนะคะยังไม่แน่ใจ
แต่ที่แน่เนี่ยก็มีคำยืนยันมาตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุแล้วว่า
ต้องการให้ส่งไปอีกหนึ่งโรงพยาบาลซึ่งเป็นโรงพยาบาลรัฐนะคะ
ทีนี้ในส่วนของคุณแม่เองก็มีอีกชุดหนึ่ง
ซึ่งอธิบายในรายการเราแล้วก็ไปพูดกับทางอธิบดีวันนั้นนะคะ
บอกว่าเขาไม่ได้ยื่นในการใช้สิทธิ์บัตรทอง
เขายื่นให้เห็นตั้งแต่ตอนที่ให้เช็คบัตรของลูกเขาแล้ว
ว่าเขามีประกันที่ทำเอาไว้
แล้วลูกเขาก็เคยเข้ารักษาที่โรงพยาบาลเอกชน
ที่เป็นคู่กรณีนี้มาก่อนแล้วด้วยนะคะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่โดยหลักการที่เราเคยคุยกันไปนะคะ
ว่าตกลงมันต้องทวงถามว่าเขาสังกัดประกันสังคม
สังกัดกองทุนที่มันเป็นข้าราชการ

คือมันเกี่ยวด้วยหรือเมื่อเข้ารักษณะฉุกเฉิน
แต่ว่าข้อที่สองก็คือว่าฉุกเฉินไม่ฉุกเฉินใครเป็นคนนิยาม
เผลอจะต้องคุยกับหน่วยงานมากกว่านี้นะคะ
แต่ทีนี้เท่าที่ดูแล้วอันนี้พูดภาษาชาวบ้านนะคะ
คุณแม่ยังไม่ยอมนะคะคือคำอธิบายยัง
ยังไม่สามารถจะทำให้คุณแม่เข้าใจได้ว่า
เหตุใดวันนั้นลูกถึงไม่ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้นแบบฉุกเฉิน
ทั้งที่เขาก็มองว่าลูกเขาวิกฤตจนกระทั่งเสียลูกไป

วันนี้ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

แล้วก็รวมถึงคุณแม่สังเวียนดิตวิเศษสวัสดีค่ะ

ฉันใช้ใช้ข้อความสรุปแบบนั้นคือ
มีคำอธิบาย ผ่านทาง ผ่านทางกรม
จากที่โรงพยาบาลเอกชนอธิบายกรมมา
แต่ภาษาที่ฉันก็คือคุณแม่ยังรับไม่ได้

คือยังไม่ค่อยเข้าใจคำอธิบายนี้
ถ้าให้ให้คุณแม่ขมวดว่าวันนั้นพอไปนั่งคุยกัน

เป็นคุณแม่กับทางกรมนะคะ
สรุปได้ว่าโรงพยาบาลเอกชน
เขาไม่รักษาเพราะอะไร

ทางโรงพยาบาลบอกว่าไม่มีหมอสมอง
ไม่มีหมอที่จะผ่าสมองในวันนั้นอยู่แล้ว

หนูได้ยื่นสิทธิ์บัตรทองบัตรสุขภาพทั่วหน้านะคะ
เนี่ยค่ะมีสองอย่างที่เขาชี้แจงมา
เราจะเรียกว่าเขาไม่รักษาหรือเขารักษาจน
เขาเรียกอะไรจนพ้นจนพ้นภาวะวิกฤต

คือเขาบอกแต่ว่าใส่เครื่องช่วยหายใจคือพ้นวิกฤต
เด็กสามารถอยู่ต่อได้เกินสี่ชั่วโมง
ไม่ตายในขณะนำส่งโรงพยาบาลรัฐ

นี่คือคำที่พูดออกมาเลยค่ะ

ผู้ที่ไปตกลงกันวันที่ยี่สิบห้าค่ะ
ที่หนูบอกว่าได้นัดคุยกับทางโรงพยาบาลนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้คือทาง
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพูดกับหนูเลยค่ะ

ตอนที่คุณแม่ไปเจรจามาสองครั้งใช่ไหม

ครั้งที่สองก็คือวันนั้นแหละที่มาคุยกับเราใช่ไหมคะ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทางกรมค่ะ
ท่านอธิบดีนั่งโต๊ะด้วยใช่ไหมคะ
นั่งหัวโต๊ะแล้วท่านอธิบายไหมว่า
ตกลงแล้ว ตกลงแล้ว วิธีคิดต่อวิธีการปฏิบัติต่อ

ก็จริงน้องอยู่วิกฤต
ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องรับการรักษาค่ะ

คือปฏิเสธการรักษาไม่ได้

ว่าที่โรงพยาบาลอธิบายว่ามันไม่ได้อยู่ในลักษณะวิกฤตแล้ว
เพราะว่าได้ใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วเนี่ยมีคำอธิบายไหมคะ?

ในใบเอกสารที่เขารักษาให้ค่ะ
แล้วเขาให้ทางตรงนั้นอีกทีนึงอะค่ะ

วันนั้นที่ยังต้องสาวกันต่อเพราะอะไรคะ?
ก็คือหนึ่งประเด็นพูดมาคนละอย่างคือสิทธิ์ที่หนูใช้ใช่ไหมคะ
สองคือวิกฤตฉุกเฉินนะน้องวิกฤตแน่
อ่านในใบที่เขาให้มาก็คือวิกฤตแน่ค่ะพี่
ที่คุณแม่บอกวิกฤตเนี่ยคือมันเป็นมันเป็นเอกสารใช่ไหมตัวนี้นะ
ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือการวิกฤตอย่างนี้หนูถามหน่อย
เพราะตอนแรกแฟนเขาก็บอกว่าใช้สิทธิ์วิกฤตเขาได้เจ็ดสิบสองชั่วโมง
แต่เขาอ้างว่าน้องเคยใช้แล้วหนึ่งครั้ง
ตอนที่น้องโดนแทงวันที่ยี่สิบสองธันวาปีหกหนึ่งอะค่ะ
ซึ่งหนึ่งคนใช้ได้ต่อหนึ่งครั้งเท่านั้น
และเขาเช็คสิทธิ์แล้วเขาบอกว่าน้องใช้สิทธิ์ไปแล้ว
นี่คือไม่ได้บอกว่าวิกฤตไม่วิกฤตแต่เขาเช็คแล้ว
เขาบอกว่าน้องเคยใช้ไปแล้วหนูเลยอยากถามตรงตรงเหมือนกันค่ะว่า
ชีวิตคนใช้ได้กี่ครั้ง
ที่บอกว่าใช้ไปแล้วเนี่ยเขานับยังไงต่อปีหรือเขานับยังไงคุณแม่
ต่อคนต่อหนึ่งครั้งอะค่ะหนูไม่รู้ว่าต่อปีหรือยังไง
แต่ทางโรงพยาบาลเขาเช็คบอกว่าน้องเคยใช้สิทธิ์ไปแล้ว
และใช้ไม่ได้โรงพยาบาลเดิมนี่แหละค่ะ
อันนี้โรงพยาบาลพูดกับแม่วันนั้น
โรงพยาบาลพูดกับคุณพ่อที่คุณพ่อไปก่อนนะคะ ใช่ค่ะวันเกิดเหตุ ก็คือวันเกิดเหตุ อะเดี๋ยวมาค่ะดูดูแล้วคุณแม่ยังข้องใจอยู่
เราคุยกันครั้งแรกเลยนะแม่ ทนายรณรงค์ค่ะ ยังไงอะ คือต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าอันเนี้ยตามพระราชบัญญัติการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยมันเข้าเรื่องวิกฤต ถ้ามันเข้าวิกฤตก็ต้องทำ
รักษาให้ซึ่งแน่นอนว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เป็นประธานคณะกรรมการการแพทย์ฉุกเฉิน
เพราะงั้นคนที่จะตัดสินว่าวิกฤตไม่วิกฤตคือคณะกรรมการ
ซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน
ไม่แต่ว่าคือคือการที่จะบอกว่าวิกฤตไม่วิกฤตเนี่ย
คืนนั้นเนี่ยเท่าที่ฟังอธิบดีท่านบอกวันนั้นนะคะ
คือว่าเขาต้องคุยกับทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินเหรอหรือยังไงคุณแม่
คือทางโรงพยาบาลจะมีโปรแกรมอยู่แล้วตามที่ท่านพูดใช่ไหมคะ
ก็คือทางโรงพยาบาลมีโปรแกรม
เพียงแต่ทางโรงพยาบาลคีย์เข้าไปค่ะคีย์ข้อมูล
ชื่อคนนี้คนนี้เป็นอย่างนี้อาการมาอย่างนี้
แล้วทำไมที่กางขาหนูคือทำไมเขาไม่ขี่
เขานั่งอยู่เคาน์เตอร์ทำไมเขาไม่คีย์ข้อมูล
แล้วคนที่เป็นคนที่นั่งเคาน์เตอร์เป็นคนแจ้งแฟนหนูเอง
บอกว่าน้องเคยใช้สิทธิ์ไปแล้ว
ใช้อีกไม่ได้หนึ่งคนใช้ได้ต่อหนึ่งครั้ง
คนที่คีย์ข้อมูลแล้วบอกว่าใช้สิทธิ์ไปแล้วเนี่ยไม่ใช่พยาบาล

คือคนที่พูดกับคุณแม่ว่าหนึ่งแสนหนึ่งแสนหรือเปล่า?
กันไหมคนละคนใช่คนละคนทีนี้เอาใหม่เอ่อ

เหตุเนี่ยเกิดขึ้นช่วงเย็นนะคะของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ
แล้วก็นี่แหละมันอีลุงตุงนังกันช่วงค่ำ
แล้วพอเปลี่ยนย้ายโรงพยาบาลเสร็จแล้วก็กว่าจะได้รับการรักษาก็ยืดเยื้อเหมือนกันนะคะ
จนกระทั่งคุณแม่ต้องเสียลูกไปก็คือวันที่สามสิบพฤษภาคม
ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ คุณแม่พยายามจะอธิบายคือนี่ใช่ไหม

เอกสารจากโรงพยาบาลเอกชนที่ว่านะคะคุณผู้ชมคือมันแบ่งเป็นสองหัวข้อ
ภาษาฝรั่งด้วยค่ะดิฉันไม่แน่ใจว่าภาษาหมอแปลออกมาเป็นภาษาเรามัน

แต่มันมีการพูดเอาไว้ว่าน้องกำลังมีภาวะมีอาการแบบไหนอยู่บ้างใช่ไหมคะ
มีพูดถึงหมดสติไม่รู้สึกตัวมีแผลฉีกขาดที่ศีรษะใบหน้าบวม
อันนั้นเขาระบุไว้ว่าเป็นเวลาทุ่มสี่สิบห้า ของวันที่สิบเก้าก็คือเข้าไปไม่กี่ชั่วโมงนะคะใช่ค่ะค่ะ

ทีนี้มันมาอีกหัวข้อหนึ่งนะคะคือมันมีตัวย่อด้วยนะ
ไม่เข้าใจภาษาแพทย์หรืออาจจะของโรงพยาบาล
ก็พูดซ้ำในลักษณะของการพูดถึงอาการนะคะ
คือศีรษะกระแทกสลบหมดสติไม่รู้สึกตัวแผลฉีกขาดที่ศีรษะหลายแผล
มีใบหน้าบวมมีเลือดออกจากจมูกและปาก
มีแผลถลอกบริเวณแขนและขาหลายตำแหน่ง
คืออันนี้มันเป็นเอกสารที่ออกตั้งแต่อาการที่น้องไป
หรือว่ารักษามาระยะคำว่ารักษามาระยะคือ
รักษาให้แล้วแล้วเตรียมจะย้ายโรงพยาบาล

อันนี้หนูเป็นคนขอมาค่ะเพราะน้องเข้าไปรักษาแล้ว
คือหนูไปพูดแล้วเขาไม่ได้ให้เอกสารอะไรเลย

หลังจากเกิดเหตุแล้วขออภัยอันนี้เกิด

ใช่ค่ะขอวันที่ยี่สิบห้าที่ไปตกลงกันนะคะ

ขอประวัติการรักษาเพราะว่าหนูแคงใจว่า
เขาพูดว่าไม่วิกฤตไม่วิกฤตคืออะไรบ้าง

ทั้งที่ตอนบอกว่าแวะมาใส่คิ้ว
บอกว่าน้องมีอาการชักเกงตั้งแต่อยู่ในรถ

ถึงได้แวะมาช่วยหายใจใช่ไหมคะ

แล้วก็มีการประเมินการ

คำว่าที่บอกว่าแวะมาใส่เครื่องช่วยหายใจ

บอกว่าศูนย์สั่งการเขาเรียกศูนย์สั่งการค่ะ

คือเท่ากับว่าโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้เนี่ยเขา
ตามคำแนะนำของแพทย์ฉุกเฉินหรือเปล่าศูนย์สั่งการของแพทย์ฉุกเฉินหรือเปล่า อันนั้นอันนั้น อันนั้นหนูก็ไม่รู้นะคะเพราะว่า ตอนนั้นหนูอาจจะหนูไม่ได้มา
แต่พอหนูมาถึงหนูมายื่นสิทธิ์

ที่ตั้งใจมาคือน้องมีประกันชีวิตที่นี่
คุยกับคนที่นั่งในรถมาก็คือให้มาที่นี่
คือมันมีอยู่ความซับซ้อนอยู่หลายชั้นใช่ไหมคะ

คือถ้าพูดถึงวิกฤตกับไม่วิกฤต

ถามทั้งกรมด้วยแล้วก็ถามทั้งแพทย์ฉุกเฉินด้วยว่า

อันนี้ข้อแรกก่อนแต่ว่าย้อนไปก่อน

แจ้งตั้งแต่ในรถฉุกเฉินแล้ว
ว่าแวะมาไม่ไม่ ไม่ได้แวะมารักษา ที่เอกชนแห่งนี้ ทีนี้อะอันนี้ย้อนไปข้อ ศูนย์จุดห้า นะแล้วมาหนึ่งแล้วข้อที่สอง ไม่แวะค่ะ ที่ ใช่ค่ะ
สิทธิ์ที่ให้มันได้จากบัตรประกัน

ถัดมาถัดมาก็คือว่า

ทำไมถึงไปแจ้งว่าเป็นบัตรทอง

เขาชี้แจงกับทางกรมว่าทำไมเป็นบัตรทอง

ต่อให้เป็นบัตรทองวิธีปฏิบัติคืออะไร

มันมีผลทำให้น้องไม่อยู่ มีผลอย่าง

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยว

มีทั้งเรื่องตกลงบัตรทองไม่บัตรทองนะคะ
ใครเป็นคนวินิจฉัยอย่างนี้วิกฤตไม่วิกฤต

ตกลง นับโคต้าแบบไหน

ชีวิตคนหนึ่งชีวิตเนี่ยนับต่อปี

ประวัติการรักษาของลูกคุณแม่เข้าฉุกเฉิน
มีทุกปีนะที่คุณแม่ไล่เลี่ยงให้ฟัง
ใช่ค่ะมีปีสองห้าหกหนึ่งค่ะยี่สิบสองธันวาสองห้าหก

นอกนั้นที่แบบว่าเขาเกิดอุบัติเหตุก็คือใช้
ประกันชีวิตที่เขาทำอยู่

ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้โดนทำร้ายร่างกายมาเหมือนกัน
ปีหกหนึ่งโดนทำร้ายร่างกายมาเหมือนกันอ่าแล้วก็ปีหกสองเนี่ยแหละใช่ไหมคะ อืมทนายรณรงค์ค่ะทนายรณรงค์คิดว่าคือเรื่องนี้มันมัน อุบัติเหตุเอง คือผมผมม
ว่าถ้าเกิดว่าเขาหมดสติเขามีปัญหาเรื่องการหายใจมันมัน
ฉุกเฉินเพราะว่ามันมันสามารถทำให้เสียชีวิตได้และแน่นอนว่าเรื่องนี้
คณะกรรมการการแพทย์ฉุกเฉินเองก็ต้องก็ต้องวินิจฉัยด้วยว่าโรงพยาบาลผิดหรือไม่ผิด เพื่อจะได้มีคำสั่ง
ว่าจะปิดโรงพยาบาลหรือเปล่าอีกต่อหนึ่ง

ใครเป็นคนชี้คะกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
หรือสถาบันการแพทย์อะไร เขาต้องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ

แล้วก็เราก็ต้องการรู้คำตอบว่าตกลง
ฉุกเฉินแล้วเนี่ยต้องไปโรงพยาบาลรัฐอย่างเดียวใช่ไหม
เอกชนใกล้บ้านหรือว่าใกล้สถานที่เกิดเหตุห้ามเข้า
ถ้างั้นก็เขียนกฎหมายมาอย่างนั้นเลยเราจะได้เข้าใจ

แต่อันนี้มันมันก้ำกึ่งนะคะ

แต่ว่ามันถูกผนวกเข้าไปที่แม่
เต็มใจให้รักษาที่นี่ไม่ได้มาฉุกเฉินไง
ไม่ได้ใช้สิทธิ์ฉุกเฉินเนี่ยคือจะรักษาที่นี่
ใช่ไหมอันนี้เขาเขาจะบวกเข้าไปอีก

แล้วก็ตอนนี้เนี่ยในส่วนของทางกรมเนี่ย

แล้วก็คุณแม่ไปชี้แจงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา

แต่ประเด็นคือยังไม่ได้คำตอบของกันและกันเท่าไหร่

ขอข้อมูลด้วยจากรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
กระทรวงสาธารณสุขนะคะทันตแพทย์อาคม ประดิษฐสุวรรณนะคะ

ครับสวัสดีครับ
ท่านรองค่ะวันนั้นที่คุณแม่ไปแล้วเนี่ย
ดูเหมือนจะยังไม่ได้รับคำอธิบายวิธีปฏิบัติ
แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือข้อมูลไม่แน่ใจว่าจะใช้คำว่า
ข้อมูลไม่ตรงกันกับโรงพยาบาลเอกชนหรือเปล่าไม่ทราบ
แต่เอาเบื้องต้นก่อนตกลงการที่ผู้ป่วยเนี่ยสังกัดสิทธิ์บัตรทอง
หรือว่าใช้สิทธิ์ประกันชีวิตเอกชนที่เขาทำไว้เนี่ย

ว่าวิธีปฏิบัติต่อคนไข้จะแตกต่างกันนะคะ

กรณีที่คนไข้ฉุกเฉินนะครับเนี่ยแล้วเข้าไปในสถานพยาบาลนะครับ

สถานพยาบาลจะต้องดูเรื่องของอาการผู้ป่วยที่มานะครับนะฮะ
จากนั้นสถานพยาบาลจะต้องให้การดูแลผู้ป่วยฉุกเฉิน
อย่างเต็มขีดความสามารถของสถานพยาบาล

นี้เว้นแต่ผู้ประกอบวิชาชีพหรือหมอเห็นว่า

กรณีฉุกเฉินนะครับจะเป็นประโยชน์ต่อคนไข้

โดยที่เราจะไม่ได้ดูเรื่องของ สิทธิอะไรใดทั้งสิ้นเลยนะฮะ

สิทธินั้นเป็นเรื่องของกลไกในการการจ่ายค่าตอบแทน
สมมุติว่าคนไข้มีสิทธิ์ ตามกองทุนต่างใช่ไหมครับเนี่ย
ถ้ามีการประเมินแล้วเข้าเกณฑ์ในเรื่องของฉุกเฉินวิกฤต
คนไข้จะต้องก็จะไม่ต้องมีการจ่ายตังค์
โดยโรงพยาบาลก็ต้องมีการแจ้งคนไข้
ไปยังไปยังกองทุนที่คนไข้ อยู่ตรงส่วนนั้นนะครับ
แต่หลักแล้วนี่คือซึ่งของสิทธิแต่การรักษาคนไข้นั้น
มันเป็นเรื่องของที่โรงพยาบาลต้องให้การรักษาพยาบาล

ค่ะคุณหมอค่ะถามแบบนี้ค่ะ
คือตกลงคนที่จะนิยามว่าเข้าฉุกเฉินวิกฤตหรือไม่
คือคือโรงพยาบาลนั้นเองที่รับคนไข้เอาไว้
หรือว่าโรงพยาบาลนั้นต้องโทรไปหาสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน
หรือว่าที่เรียกว่าอะไรอะศูนย์สั่งการนะคะท่านรอง
ครับก็เรียกว่าศูนย์ประสานคุ้มครองสิทธิ์นะครับ ค่ะ
คือจริงแล้วเมื่อโรงพยาบาลนะครับรับคนไข้เข้ามาแล้ว
นะครับเนี่ยโรงพยาบาลต้องตรวจสอบสภาพอาการคนไข้นะครับว่า
อาการคนไข้ตรงส่วนนี้นะครับเนี่ยเข้าสู่กรณีเป็นการผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตหรือไม่
ซึ่งเช่นมีผลต่อระบบการหายใจระบบเลือดระบบสมอง
ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อชีวิตอย่างเฉียบพันธุ์ใช่ไหมครับ

ก็คือเข้าสู่กลไกของผู้ป่วยวิกฤตนะฮะ

มันก็อาจจะมีการไม่เห็นด้วย
ระหว่างหมอหน้างานของโรงพยาบาล
กับญาติของคนไข้ใช่ไหมครับ

ถ้าหากว่ามันเกิดความเห็นไม่ตรงกันเนี่ยนะครับเนี่ย

เพื่อให้คนกลางมาตัดสินว่ากรณีแบบนี้
เป็นกรณีของการเข้าสู่เป็นวิกฤต
หรือเร่งด่วนหรือว่าไม่เร่งด่วน

จริงแล้วนี่คือการคัดแยกผู้ป่วยที่ผมเรียนไป
แต่คนไข้ฉุกเฉินทุกเคสที่มาโรงพยาบาลนะครับเนี่ย
ไม่ว่าจะฉุกเฉินระดับวิกฤตสีแดง
หรือเร่งด่วนสีเหลืองนะครับ

โรงพยาบาลต้องให้การดูแลผู้ป่วยก่อน
โดยที่ไม่ต้องไปคำนึงถึงสิทธิผู้ป่วยใดทั้งสิ้น
ทีนี้ค่ะศูนย์ประสานคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยค่ะ
ประกอบด้วยประกอบด้วยหน่วยงานไหนที่ที่จะเป็นคนให้ความเห็นในกรณีถ้า
ครอบครัวผู้ป่วยกับหมอหน้างานเห็นไม่ตรงกันคะ
คือเป็นหน่วยงานไหนเป็นคนให้ความเห็นคะ

เขาขึ้นอยู่ตรงกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะครับ
เป็นหน่วยงานในสังกัดของปปชครับครับ
ซึ่งแปลว่าเวลาเกิดกรณีฉุกเฉินวิกฤตหน้างาน
คือศูนย์นี้จะต้องรับเรื่องทุกครั้งไหมคะ
จริงแล้วนะครับเนี่ยในช่วงก่อนหน้านั้นนะครับ
ในกฎหมายเรามันเขียนว่ากรณีที่เกิดความไม่เข้าใจ
ของการคัดแยกผู้ป่วยระหว่างแพทย์กับคนไข้ใช่ไหมครับ
ก็จะมีการประสานไปที่ศูนย์คุ้มครองสิทธิ์ตรงส่วนนี้เพื่อให้

คำวินิจฉัยของศูนย์คุ้มครองสิทธิ์ถือเป็นที่สุดนะครับ
แต่คราวนี้ประเด็นต่อมานะครับเนี่ย
เนื่องจากว่ากลไกเรื่องของการตามจ่ายนะครับเนี่ยของ
ของกองทุนที่เกี่ยวข้องนะครับเนี่ย
จึงจะเข้าสู่ระบบการการตามจ่าย ของกองทุนนะครับ
จึงทำให้ที่ผ่านมานะครับเนี่ย
เคสที่เข้ามาสู่กลไกในการเป็นผู้ป่วยฉุกเฉิน
จากศูนย์ตรงส่วนนี้ทุกเคสนะครับ
ครับ อ่าแต่แต่ว่าที่จะประเมินเนี่ยมัน
มันประเมินนะตอนที่ตอนที่คนไข้เข้าไปรักษาฉุกเฉิน
ประเมินหลังจากที่เขาดีขึ้นแล้วคะ

คือครั้งแรกเลยนะครับคนไข้เข้าไปเนี่ย
โรงพยาบาลต้องต้องดูอาการคนไข้และและให้การดูแลคนไข้ก่อน

นะครับจากนั้นเนี่ยโรงพยาบาลก็มีการประเมินควบคู่กันไป

แต่ต้องไม่ให้การประเมินมันเป็นภาระ
ทำให้คนไข้เนี่ยเสียผลประโยชน์ในการเข้ารับบริการครับ
ทีนี้ค่ะท่านรองถ้าไล่เรียงแบบเมื่อสักครู่นี้
ก็คือว่าจริงเข้ารักษณะฉุกเฉินวิกฤตเนี่ยนะคะ
คือไม่ไม่สามารถเกี่ยงได้ว่าเขามีประกันเอกชนไหม
หรือเขาเป็นสิทธิ์ข้าราชการเป็นสิทธิ์บัตรทอง

ใช่ครับคือสิทธิ์นี้เอาเอาว่ากันทีหลัง

แต่ทีนี้ค่ะเวลาที่จะบอกว่าฉุกเฉินวิกฤต
แล้วเราต้องทำการรักษาเนี่ย

เพราะว่าในกรณีนี้ถ้าฟังจากคุณแม่นะ
ถ้าฟังจากคุณแม่คือแค่ใส่เครื่องช่วยหายใจ

เขาบอกว่ายังไม่ได้ทำให้ลูกเขานะคะ
ครับก็อันนี้นะครับในทางเรานะครับ
ได้ได้ส่งเจ้าที่ไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
แล้วก็ทางผู้เสียหายหรือแม่ของของน้องที่เสียชีวิตนะครับเนี่ย
ก็ได้มายื่นเรื่องร้องเรียนที่กรมสรรพสแล้วนะครับ

ในส่วนของกรมเองนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะเอาเรื่องนี้เข้าอนุกรรมการ

ว่ากรณีอย่างนี้นะครับเนี่ย คนไข้มาด้วยอาการแบบนี้นะครับ
แล้วโรงพยาบาลให้บริการแบบนี้นะครับเนี่ย
ถือว่าเป็นไปตามมาตรฐานทางการแพทย์หรือไม่

หากโรงพยาบาลให้บริการแล้วนะครับ
ไม่เป็นไปตามมาตรฐานทางการแพทย์นะครับ
และไม่สอดคล้องกับกฎหมายของเราที่เรากำหนดไว้นะครับ

ค่ะทีนี้ค่ะท่านรองอธิบดีค่ะ
คือเรียนก็ไม่แน่ใจว่าเอกสารที่คุณแม่ได้มา
เป็นประวัติการรักษาจากทางโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
เรียนอ่านคำหรือวลีเหล่านี้ให้ให้ท่านรองฟังนะคะ
หมดสติไม่รู้สึกตัวมีแผลฉีกขาที่ศีรษะใบหน้าบวมนะคะ
อันนี้หมวดหนึ่งใน Chief Complaint นะคะ
ฉันไม่รู้แปลว่าอะไรเหมือนกันในทางการแพทย์นะ
ในสองหัวข้อนี้แต่ว่ามันเขียนคล้ายกันตรงที่ว่า
ศีรษะกระแทกสลบหมดสติไม่รู้สึกตัว
มีแผลฉีกขาดที่ศีรษะหลายแห่งใบหน้าบวม
เลือดออกจมูกและปากมีแผลถลอก

อันนี้กลุ่มอาการหรือสิ่งที่เห็นเหล่านี้
อันนี้ เข้าฉุกเฉินหรือประเมินว่าพ้นวิกฤตจนต้องส่งต่อไหมคะ
ครับกรณีตรงนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับระบบนะครับ
ทั้งระบบหายใจนะครับ ที่เราพูดเมื่อกี้นี้นะครับนะ
แล้วก็เข้าสู่ระบบของสมองด้วยนะครับ
ซึ่งจริงแล้วเกณฑ์ที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ย
เข้าสู่เกณฑ์ของผู้ป่วยวิกฤตอยู่แล้วครับครับ

มันมันบวกเรื่องของจัญญบันจริยธรรมมนุษยธรรมเข้าไปด้วยนะคะ
แต่ทีนี้คือที่คุณแม่คล่องใจคือตรงนี้ค่ะ
วิธีปฏิบัติที่มันบวกเอาเข้าไปด้วยว่า
คือการเรียกเงินเงินสดในหลักแสนก่อน
แล้วก็ไปชี้แจงกับทางกรมว่า
ลูกของคุณแม่เขาเนี่ยสังกัดบัตรทอง
แต่คุณแม่บอกว่าได้ยื่นบัตรประกันชีวิตที่ทำมาให้ลูก
แล้วเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้แวะมา

เขาจะเอาลูกเขารักษาที่นี่

คือเรื่องนี้เป็นเรื่องของเงินของเรื่องของเงิน
ซึ่งจริงแล้วกรมสบสเรานะครับเนี่ย
เราจะดูเรื่องของมาตรฐานการให้บริการทางการแพทย์ ค่ะ
โรงพยาบาลให้บริการเป็นไปตามมาตรฐานทางการแพทย์หรือไม่

คนไข้วิกฤตมาการให้บริการนั้น
ต้องมีการให้บริการเต็มขีดความสามารถ

ยกเว้นโรงพยาบาลไม่สามารถจะให้บริการได้

อันนี้กลไกเรื่องของการพูดถึงเรื่องเงิน
มีหรือไม่มีตรงส่วนนี้นะครับเนี่ย
เป็นเรื่องของโรงพยาบาล
แต่ว่ามาตรฐานการรักษาของคนไข้นั้นต้องต้องไม่ดอบ

คนไข้ต้องถูกเซฟชีวิตในภาวะวิกฤตแบบนี้เป็นเป็นต้น

กลไกในการให้บริการตรงส่วนนี้นะครับ
มีโรงพยาบาลให้บริการแล้วไม่เต็มศักยภาพ
นะครับเนี่ยโรงพยาบาลก็จะมีความผิดตรงส่วนนี้ครับ
เพราะฉะนั้นในท่อนที่สองของข่าวนี้
แปลว่าในการเรียกเงินเงินหลักแสนเพื่อรักษาเนี่ย
อันนี้ไม่สามารถจะไปชี้ถูกผิดได้โดยสบส.
หรือว่าศูนย์ประสานคุ้มครองสิทธิ์ใช่ไหมคะ

มันไม่ได้พูดถึงกรณีตรงนี้นะครับ

กรณีที่ไม่ใช่กรณีวิกฤตนะครับนะ

แจ้งค่าบริการกับคนไข้ก่อนก่อนจะเข้ารับบริการ

โรงพยาบาลต้องให้การรักษาก่อน

เข้าใจค่ะ เอาประเด็นตรงนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้น
เงื่อนไขที่โรงพยาบาลแจ้งถึงค่ารักษาพยาบาล

ราะกฎหมายไม่ได้เขียนไว้แบบนั้นนะครับ
กฎหมายบอกว่าคนไข้วิกฤตมานะครับเนี่ยหรือฉุกเฉินมาลงมาต้องให้การดูแล
รักษาเต็มขีดความสามารถก่อน เห็นภาพไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กรณีตรงส่วนนี้นะครับจนกว่าคนไข้จะพ้นวิกฤตนะฮะ ค่ะ เข้าใจค่ะ
หลังจากนั้นโรงพยาบาลค่อยส่งต่อคนไข้นะครับไปยังโรงพยาบาลตามสิทธิ์
เพราะฉะนั้นเองในเงื่อนไขของการจะเอา
มาเก็บค่ารักษาก่อนนะครับ

ท่านรองค่ะท่านรองรู้
ในการลงรายละเอียดของกรณีนี้

มันมีความไม่มันมันคือแค่ความ

ที่ที่เราต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับนะ

เราเนี่ยก็ส่งพนักงานเจ้าที่
ไปตรวจสอบแล้วในสถานพยาบาลนะครับ

ก็อ้างว่าตรงส่วนนี้นะครับ
เนี่ยเขาไม่มีหมอที่มีความเชี่ยวชาญ
สมองอยู่ขณะนั้นนะครับ

ต่างก็ยังคงสภาพดีอยู่จึงมีการส่งต่อ

มันอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับข้อมูลของคนไข้

ก็จะมีการดูทั้งเวทระเบียนทั้งหมดเลยที่โรงพยาบาลมีอยู่
นะครับแล้วก็มีการสอบถามแพทย์ผู้ให้บริการหน้างาน
เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งพยาบาลทุกคนที่เกี่ยวข้องในสิ่งแวดล้อมในในพื้นที่ขณะนั้น
นะครับแล้วก็สอบถามฝั่งของญาติผู้ป่วยนะครับ
แล้วทั้งหมดเหล่านี้นะครับเนี่ยมันจะมีผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องทั้งส่วนของแพทยสภา
ส่วนของอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับด้านนี้โดยตรง
รวมทั้งหมอที่เกี่ยวข้องกับการฉุกเฉินก็จะมาพิจารณากันในในคณะชุดนี้
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้ง ผู้เสียหายนะ ครับซึ่งรับ ความเสียหาย ค่ะเข้าใจค่ะ
แล้วก็ทางโรงพยาบาลนะครับตรงนี้เราก็จะมีการมาดูข้อเท็จจริงค่ะ
โดยที่เราจะเอาข้อที่จริงเป็นตัวตั้งนะครับตรงส่วนนี้
ซึ่งเรื่องนี้นะครับได้บรรจุอยู่ในวาระการประชุมของคณะอนุกรรมการสืบสวนแล้ว
ท่านรองค่ะที่ฉันขอสั้นสองประเด็นค่ะ
ประเด็นแรกตกลงว่าการการที่การที่เขาแจ้งการที่เขาแจ้งหรือเรียกรถพยาบาลผ่านเบอร์แพทย์ฉุกเฉิน
หรือผ่านโดยตรงกับรถพยาบาลของโรงพยาบาลที่เขาต้องการนั้นเนี่ยมัน
มันมีผลไหมคะที่โรงพยาบาลจะมองได้ว่าตกลงอยากจะรักษากับเขาหรือว่า ไม่ได้มากับเขาโดยตรงเนี่ยค่ะ
การที่ที่จะโทรหาใครก่อนเป็นคนแรกเนี่ยค่ะ
ครับคือกรณีตรงส่วนนี้นะครับเนี่ยเข้าใจว่ามันมีศูนย์สั่งการอยู่ในจังหวัดใช่ไหมฮะ
สั่งการนั้นก็จะประสานไปที่โรงพยาบาลที่เขาอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
โรงพยาบาลก็จะนำคนไข้ส่งต่อมาที่ศูนย์ศูนย์สั่งการ เช่นในกรณีก็มีโรงพยาบาลของศูนย์สั่งการอยู่ใช่ไหมครับ
ซึ่งโรงพยาบาลก็อาจจะเป็นการเตรียมความพร้อม
คราวนี้เมื่อเกิดอาการที่มันทรุดลงในระหว่างการเดินทาง
ส่วนนั้นนะครับเนี่ยก็ รถพยาบาลเนี่ยนะครับก็จะนำคนไข้ไปรักษาที่นั่นก่อน
ภาพไหมฮะอันนี้การรักษาที่นั่นเนี่ยแพทย์แพทย์ตรงส่วนนั้นของโรงพยาบาลที่รับที่รับดูแลระหว่างทาง
ครับเนี่ยจะต้องให้การดูแลศักยภาพจนเต็มศักยภาพนะครับ
จนกระทั่งคนไข้เนี่ยพ้นวิกฤตจึงมีการส่งต่อมาที่โรงพยาบาลที่ปลายทาง
คืออย่างนี้ค่ะท่านรองถามตรงตรงเลยนะคะ
ก็คือว่าตกลงมันมีกรณีว่าจะแย่งคนไข้อะไรกันไหมคะ
ว่าคนไข้คนนี้มากับรถนี้ต้องไปส่งที่นี่
คือมันมีอะไรกรณีแบบนี้ด้วยป่ะคะ
มันคงนั่นเป็นเรื่องของการของการจัดการนะครับนะนะฮะ
แต่อันนั้นเป็นเรื่องที่มันก็ตามที่เราทราบนะครับ
แล้วแต่นะครับโรงพยาบาลสถานพยาบาลแห่งนั้นนะครับเนี่ย
ต้องดูแลจนคนไข้เนี่ยพ้นพ้นวิกฤต

แล้วดูแลไม่เต็มศักยภาพโรงพยาบาลนั้นก็จะมีความผิด
ขออีกอีกข้อหนึ่งค่ะ ตกลงการใช้อะไรนะภาษาภาษาฝรั่งเนี่ยค่ะไอไอสิทธิ์
นี้ค่ะท่านค่ะ ยูเซฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะขออภัยค่ะที่ฉันนึกไม่ออกขออภัยค่ะ
คือตกลงมันมีโคต้าของตัวมันเองไหมคะเช่นหนึ่งคนหนึ่งปีได้กี่ครั้งกับโรงพยาบาล
มีครับไม่มีครับเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตกี่ครั้งก็สามารถเข้าโรงพยาบาลได้
ค่ะท่าน เพราะฉะนั้นเรื่องโคต้าของแต่ละคนไม่ไม่มีผลเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีผล เนื่องจากน้องคนนี้เพิ่งจะใช้ล่าสุดไปเมื่อสิ้นปีช่วงสิ้นปี
ค่ะแล้วก็มาเกิดเนี่ยกลางปีหกสองเพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับว่าต่อปีต่อคนต่อโรงพยาบาลเท่าไหร่

ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับคือคนไข้ถ้ามีภาวะฉุกเฉินนะครับเนี่ย
ก็สามารถไปรับบริการที่โรงพยาบาลได้
ถ้าเป็นฉุกเฉินวิกฤตสีแดงนะครับเนี่ย
เราจะให้การรักษาทันทีโดยที่ไม่ต้องถามถึงสิทธิอะไรของเขานะครับ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่กฎหมายคุ้มครองคนไข้อยู่แล้ว
ได้ประเด็นเยอะเลยค่ะขอบคุณท่านรองอธิบดีตอนนี้นะคะท่านค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ค่ะ คือประเด็นที่ฉันเต็มไปหมดเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาขอมาที่ประเด็นที่ยังคาใจ
กับทั้งในด้านกฎหมายแล้วก็ตัวคุณแม่นะ
แล้วเดี๋ยวเราน่าจะได้สายสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะคะ
ว่าตกลงไหมว่ารถคันไหนต้องไปส่งที่ไหน
แล้วตกลง คือตกลงว่าใส่ท่อช่วยหายใจแล้วเนี่ย
ส่งต่อไปโรงพยาบาลรัฐที่ไหนก็ได้ใช่ไหม
ถ้าเราเอามาตรฐานนี้จะได้ไม่ต้องมานั่งคุยกันอีก
ว่าตกลงถ้ามีใครใกล้ตายเนี่ยไปโรงพยาบาลเอกชน
เขาใส่แค่ท่อให้เขาส่งออกให้คุณได้เขาไม่ผิดใช่ไหม

เพราะว่าอันนี้คือสิ่งที่โต้แย้งกันเหมือนกันในหน้างานนะคะ

เอาประเด็นจากทนายรณรงค์ก่อนค่ะ
ยังอยากจะได้ความชัดเจนเรื่องอะไรอีกบ้างคะ
ก็ถ้าไปฉุกเฉินหายใจเองไม่ได้แล้วก็หมดสติเนี่ย
คือตกลงไปโรงพยาบาลไหนก็ตามที่ตามยูเซฟให้เนี่ย
คือใส่ท่อช่วยหายใจเสร็จปุ๊บถีบไปหัวไปโรงพยาบาลรัฐบาลได้เลยอย่างเงี้ยหรือเปล่า

ก็ส่งต่อไปทีนี้ในทางในทางตามกฎหมายพรบการแพทย์ฉุกเฉิน
ถ้าผู้ป่วยวิกฤตมาเนี่ยตามมาตรายี่สิบแปดอนุสองเนี่ย
คุณก็ต้องรักษาอย่างเต็มที่ก่อนสิเต็มศักยภาพก่อน
หรือการใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยคือมันเต็มศักยภาพแล้ว

ต้องการความชัดเจนจากกระทรวงด้วยครับ
เราจะได้รู้แล้วถ้าเกิดว่าโอเค

คุณแม่ค่ะคุณแม่คิดว่าคุณแม่ยังคาใจเรื่องอะไรอยู่บ้างคะ

ทุกเรื่องเลยค่ะทุกเรื่องยังไม่เคลียร์เลยค่ะ

ทางนู้นหนึ่งบอกว่าหนูยื่นสิทธิ์บัตรทอง

กรณีฉุกเฉินยูเซฟทำไมใช้ไม่ได้

น้องเคยมีประวัติยูเซฟแล้วใช้ได้

เพราะเหมือนที่หนูบอกว่ายี่สิบสองธันวา

วันนั้นพ่อเขาก็แจ้งอยู่ว่าก็ฉีดถูก

สุดท้ายบอกว่าแย่งลูกค้าตามที่คุยค่ะ

และการรักษาคือใส่เครื่องช่วยหายใจคือพ้นวิกฤต
เด็กอยู่ได้เกินสี่ชั่วโมงคือไม่ตาย

ใจเย็นนะคุณแม่เดี๋ยวค่อยๆไล่เลียงเข้าใจค่ะ

เดี๋ยวเราคุยกับรองเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะคะ

ครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญคุณแม่แล้วก็ท่านทนายนะครับ

ฉันเข้าตามที่คุณแม่สงสัยก่อนเลย

ซึ่งท่านรองน่าจะได้ทราบรายละเอียดบางส่วนแล้วนะ

คือใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วสามารถส่งต่อได้เลยเหรอคะ

คืออย่างนี้ครับคือผู้ป่วยรายนี้เนี่ยนะครับ
เขามีอาการเขาแจ้งมาเนี่ยนะครับ

ประเมินว่าเป็นผู้ป่วยสีแดงวิกฤตนะครับ
ส่งทีมแล้วก็รถที่เป็นรถขั้นสูง
ทีมที่ออกไปประเมินที่จุดที่เห็นผู้ป่วยที่แรกเลยเนี่ยนะครับ
อาการวิกฤตนะครับเป็นอาการวิกฤตฉุกเฉินวิกฤต
แล้วก็อาการหนักมากอาการอาการอาการหนักมากจริง
ก็ประสานไปนะครับ
ว่าจะไปที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดของของจังหวัดนั้นเลยโดยตรง
ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะเข้าไปแวะที่ใดที่หนึ่งก่อนนะครับ

ก็เข้าไปเข้าไปดูเรื่องของทางเดินหายใจก่อน
คือในในบันทึกของทางการแพทย์เนี่ยนะครับขออนุญาตนิดนึงว่า

เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงต้องไปไปทางนู้นเลยเพราะงั้นเนี่ย
การใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยไม่ใช่การรักษาที่เป็นรักษาเฉพาะนะครับ
ถ้ามีเหตุอย่างเช่นมีเหตุที่สมองมีเหตุที่ปอด
การใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยเป็นเพียงเพื่อทำให้หายใจได้

จึงไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้อาการดีขึ้นแล้วทุเลา
แล้วเป็นเหตุให้รักษาหรือไม่รักษาครับ

ค่ะเอ๊ะท่านท่านรองดิฉันเข้าใจถูกไหมคะ
คือกำลังจะบอกว่ารายงานที่ท่านรองได้มา
กำลังจะบอกว่าจริงแล้วต้องไปส่งเด็กที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเหรอคะ
คืออย่างนี้ครับคือทีมที่ดูนี่นะครับ
เขาประเมินว่าอาการเนี่ยหนักมาก
แล้ว อาการที่หนักอย่างนั้นเนี่ย
สถานที่ซึ่งมีความพร้อมและทำได้รวดเร็วที่ใกล้ที่สุด
จริงไม่ใช่โรงพยาบาลเอกชนที่อยู่ตรงนั้น
แต่เป็นโรงพยาบาลรัฐคือโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ที่อยู่ถัดไปอีกไม่ไม่ไม่ไกลมากครับ
ตกลงโรงพยาบาลไหนใกล้กว่ากันนะคะท่าน
คืออย่างนี้ครับโรงพยาบาลเอกชนนี้เขาเป็นทางผ่านครับ
แต่โรงพยาบาลรัฐเนี่ยเขามีศักยภาพมากกว่า
แล้วก็ทีมที่เขาดูแลเนี่ยเขาเห็นว่าเหมาะสมกว่านะครับ
อันนี้จากการที่ผมได้ได้มีโอกาสได้พูดคุย อ่า
แต่ทีนี้แต่ทีนี้คุณแม่บอกว่า
คนที่ได้ไปกับลูกในรถเนี่ยนะคะได้แจ้งความประสงค์ว่า
จะเข้าโรงพยาบาลเอกชนเข้าเนี่ยคือไม่ได้แวะนะคะ
คือเข้าเพื่อทำการรักษาที่โรงพยาบาลนั้นเลยนะคะ
อันนี้มีผลต่อการตัดสินใจหรือวิธีปฏิบัติไหมคะท่าน
คืออย่างนี้ครับโดยหลักการเรานะครับ
เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตเข้าที่ใกล้ที่สุด
แต่ถ้าที่ใกล้ที่สุดนั้นไม่มีศักยภาพเพียงพอหรือว่าเข้าไปแล้ว
อาจจะทำให้เกิดผู้ป่วยแย่ลงกว่าเดิมเราก็จะไปโรงพยาบาลที่เหมาะสม
อย่างเช่นเส้นเลือดแดงใหญ่ที่หัวใจฉีกขาดเนี่ย
เข้าไปโรงพยาบาลเล็กเนี่ยรังแต่จะเสียเวลา
แล้วก็ทำให้คนไข้เสียประโยชน์เราจะไปโรงพยาบาลไกลเลย
อย่างเช่น ถูกมีดปักที่กลางหน้าอก หรือว่าสมอง กระโหลกแตกนะครับ
เนื้อสมองออกมาเนี่ยเราอาจจะไปเพียงแค่ประคองอาการ
ใส่ช่อช่วยหายใจห้ามเลือดบางส่วน ให้สารน้ำ
แล้วเราก็ จะไปในที่ที่มีความสามารถครับ แต่โดยหลักคือว่า ค่ะ ค่ะ
ถ้าที่ที่ใกล้ที่สุดเข้าใกล้ก่อนแต่ถ้าใกล้ที่สุดนั้น
ศักยภาพไม่เพียงพอเราจะไปในที่ที่เหมาะสมครับ
เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าถ้าถ้าฟังจากทีมที่รับผู้ป่วยวันนั้นเนี่ย
คิดว่ายังไงโรงพยาบาลพระนั่งเก้าเนี่ยเหมาะสมกับสถานการณ์ที่สุดใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้ครับคือในในข้อมูลที่เห็นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ส่วนที่
ทางผมดูแลอยู่นะครับก็จะเป็นส่วนของศูนย์รับแจ้งเหตุสั่งการ
ทีมรถ ขั้นสูงที่ออกไปนะครับเองก็ตาม
ต้องไปดูข้อมูลทางการแพทย์ที่โรงพยาบาล เกษมราช
แล้วก็ ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าด้วย แล้วก็ต้องคุยกับทีมแพทย์ด้วย ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องเข้าไปดูเยอะครับว่าทำไมที่จุดนั้นเนี่ย
ผ่าตัดตรงนั้นเลยได้ไหม เข้าผ่าตัดได้ไหมทำไม ไม่ทำผ่าตัด ค่ะ ค่ะ
มีเหตุผลอื่นไหมเอาเรื่องอื่นเข้ามาเป็นข้อกำหนดหรือกีดกั้นหรือไม่
หรือก็เห็นอยู่แล้วว่าผู้ป่วยอาการหนักมาก ยังจะขอเพื่อจะมีเรื่องอื่นอีก
ที่จะให้ผู้ป่วยไปในที่ที่เหมาะสมกว่าอย่างนี้เนี่ยเหมาะสมหรือไม่นะครับ
ซึ่งส่วนนี้เนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แล้วก็เข้าไปดูข้อมูลในเชิงการแพทย์อีกทีหนึ่งครับ
ค่ะท่านรองค่ะเรียนมีข้อมูลอีกหลายข้อแต่ว่าเวลาจำกัดเรียนขอรวบนะคะ
คือคุณแม่คุณแม่เนี่ยติดใจตรงที่ว่าทางโรงพยาบาลเนี่ย
แจ้งว่าลูกของคุณแม่เนี่ยเป็นสิทธิ์บัตรทอง
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะคะเอ่อถ้าถ้าจะบอกว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมกว่าเนี่ย
คำถามที่เขาสงสัยก็คือว่าถ้าอย่างนั้น
คือโรงพยาบาลแจ้งว่าไม่มีหมอสมองใช่ไหม

แต่ทำไมมีการประเมินค่ารักษาล้านสองแล้วเรียกหนึ่งแสนสด

ต่อการรักษาต้องวางเงินก่อนค่ะน้องจะเข้าห้องสแกนสมองอะ
หนูต้องวางเงินหนึ่งแสนบาทพูดออกมาทำไมคะ

ท่านท่านรองได้รับรายงานคำอธิบายเรื่องนี้ไหมคะ
ในส่วนของเรื่องค่ารักษาพยาบาลที่มีการเรียกเก็บและมีการพูดคุยกันเนี่ยนะครับ
ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องเข้าไปคุยว่า ในระหว่างที่มีการดูแลรักษาเนี่ย
เท่าที่ผมได้เนี่ยทีมที่อยู่ห้องฉุกเฉินเนี่ย
ก็ดูแลรักษาเต็มที่แล้วมีเวลาอยู่ห้องฉุกเฉินไม่นานนะครับ
กว่านาทีเท่านั้น แล้วเขาทำส่วนนั้นคือส่วนทีมแพทย์พยาบาลเนี่ย
เข้าใจว่าเขาดูเขารักษาผู้ป่วยก่อน ไม่ได้ไปดูเรื่องการเงิน
การเงินเป็นอีกแผนกหนึ่งหรือเปล่านี่ซึ่งผมไม่แน่ใจ
แต่ว่าโดยกฎหมายเราเนี่ยนะครับเราชัดเจนว่าไม่ให้เอาเรื่องค่ารักษาพยาบาล
สิทธิการรักษาสถานะอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง
เข้าใจค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยหากมีการกระทำเนี่ยแล้วมีความผิด
ก็ต้องดำเนินการไปตามความผิดครับ
คุณแม่ลูกไปถึงที่โรงพยาบาลเอกชนกี่โมงคะ

ทุ่มตรงในข้อมูลตรงนี้เป็นทุ่มสี่สิบห้าใช่ไหมคะ
ที่ที่เขาบันทึกเหตุการณ์ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะ
ทีนี้ก่อนที่จะส่งไปพระนั่งเก้าเนี่ยประมาณกี่ทุ่มคะ

แล้วพอไปถึงพระนั่งเก้าแล้วเนี่ยได้สแกนสมองกี่ทุ่มคะ

ท่านรองค่ะคือคือถ้าข้อที่จริงเป็นตามที่คุณแม่บอกเนี่ย
เรายังสามารถพูดได้ว่าที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าพร้อมกว่าโรงพยาบาลเอกชนไหมคะ
ตรงนี้พูดยากเหมือนกันครับว่าว่ายังไงครับ
เพราะปกติเนี่ยเขาก็ต้องเข้าไปดูเรื่องนั้นที่ผมต้องบอกว่า
ผมต้องดูว่าต้องดูว่าพระนั่งเก้าในจุดนั้นเนี่ยมีศักยภาพไหม
ถึงมีศักยภาพ แล้ว มีคนไข้หนักอยู่เต็มไปหมดแล้วอ้าว พูดย้อนกลับ
แล้วอย่างน้องเขาเนี่ยอาการหนักที่หนักมากเนี่ยมันก็มีข้อมูลทางการแพทย์นะครับว่า
สมองได้รับการกระทบกระเทือนมากจะมีอาการทางกายที่บอกว่าสมองได้รับการกระทบกระเทือนมากเนี่ย
น้องได้รับการกระทบกระเทือนมากจริง ๆ ตั้งแต่ต้นนะครับ ตั้งแต่ต้นเลย
แล้วก็พอไปถึงที่ที่จุดตรงพระนั่งเก้านี่นะครับ
แต่ว่า แต่แต่ว่าตอนที่ไปถึงพระนั่งเกล้าไม่ได้ได้ทำทันทีที่พระนั่งเกล้านะคะ ครับครับครับซึ่งซึ่งอันเนี้ยก็ต้องไปดู
ท่านรองค่ะขอบวกสองประเด็นย่อยแต่ว่าคุณแม่ค่อนข้างคาใจก็คือ
ประเด็นที่พูดถึงเรื่องของโคต้าการใช้ยูเซฟ

กับอีกหนึ่งเรื่องมาพูดเรื่องแย่งลูกค้า
แย่งลูกค้าใช่ไหมแย่งลูกค้ากันเนี่ยตกลงอันนี้เป็นเรื่องบริหารจัดการอะไรกันคะ
ไม่มีครับยูเซฟเป็นเรื่องที่ถ้าเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตไม่นับจำนวนครั้งครับ
ถ้าเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตเข้ารักษาได้ไม่จำกัดครั้งนะครับ

แย่งลูกค้าเนี่ยแย่งลูกค้าไม่ได้เลยครับเพราะว่าผู้ป่วยรายนี้เนี่ยทีมที่ไปรับเนี่ยเป็นทีมจากโรงพยาบาล รัฐนะ
ทีมนี้รายงานการปฏิบัติเนี่ยตลอดนะครับว่า ปฏิบัติอะไรบ้างอะไรยังไงบ้าง เข้าใจค่ะ

ขออนุญาตอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวขอตามต่อ
เรียนเชื่อว่าเดี๋ยวท่านรองคงได้ทำเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ
เดี๋ยวขอตามเรื่องนี้ต่อถ้าได้ความชัดเจนยังไงเดี๋ยวเราคุยกันอีก
ขอบพระคุณท่านตอนนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่เข้าใจว่ายังคาใจ ทนายรณรงค์ก็คาใจ แต่หมดเวลาแต่ตามต่อนะ เดี๋ยวเราตามต่อวันนี้ขอบคุณก่อน